คุณผู้ชมครับมีผู้ชายคนหนึ่ง
เขาบอกว่าเขาเนี่ยงงมากเลยนะฮะ
เพราะว่าไปนั่งดื่มกินที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งแถวคูบอนนะครับ
เมื่อคืนสิบหกตุลาคม
ยืนยันว่าไม่มีเรื่องกับใครเลย

มีคนเดินตามไปแล้วก็เอาที่คีบน้ำแข็งนะฮะ

เจ็บหนักอยู่นะครับจนถึงตอนนี้ยังจับตัว
ไม่ได้นะฮะ ที่คีบน้ำแข็งอะ แล้วหยักหยักด้วย นี่เห็นไหมฮะนี่แบบนี้นะ ทุกผู้ชมครับ ปลายมันแหลม
คือมีภาพจากกล้องวงจรปิดของร้านนะครับสี่ทุ่มห้าสิบแปดนาที
ผู้ชมดูนะคุณตูนนะคนเจ็บนะครับนู่นคนก่อเหตุนั่งอยู่คนละโต๊ะเลยนะ
ก็ไม่ได้ว่ามีปัญหาขมงเขม่นมีเรื่องทะเลาะวิวาสอะไรกัน
นี่นักร้องก็ร้องเพลงอยู่หน้าเวทีนะครับ
ท่านผู้ชมดูนะฮะเดี๋ยวสักพักหนึ่งตูนเนี่ย
เขาก็จะลุกจากโต๊ะแล้วเดินไปเข้าห้องน้ำ
ซึ่งต้องเดินออกไปทางประตูหน้าร้านนะฮะ
นี่คุณตูนอายุสามสิบเจ็ดปีนะครับ

นั่นน่ะสิลุกแล้วเหมือนเดินตามไป เพราะว่า

นี่ เห็นไหมฮะแล้วก็เลี้ยวซ้าย

สักพักนึงนะฮะ
อันนี้ดูภาพตอนที่เป็นด้านนอกก่อนนะ
นี่คุณตูนนะครับ แล้วก็จะเลี้ยวซ้าย
ไม่รู้ตอนไหนอะไรยังไงนะ

น้ำแข็งด้วยนะครับ อ่า ส่วนอีกคน

ไม่รู้ตอนไหนอะไรยังไงนะ
ผู้ชายเสื้อเทาน่ะ
ที่เดินตามไปเนี่ยอันนี้ด้าน

ในตูนบอกผมไม่ได้มีเรื่องกับใครเลย บอก

มือเห็นไหมเดินตามไปนะ

แล้วทีนี้จะเป็นช่วง
ที่ตูนเนี่ยด้านใน

เอามือปิดคอมาเลยนะ ผู้ชายคนนี้ก็เดินมา

เป็นอาวุธเนอะ ใช่นะกุมมา
ฮะดูภาพด้านนอก
นะฮะตรงจุดหน้าร้านผู้ชายคนนี้
ที่ก่อเหตุก็เดินตามหลังมานะ

เข้าร้าน ส่วนผู้ชายคนนั้น
คนก่อเหตุก็เดินมาแต่ไม่ได้กลับ
เข้าร้านแล้ว เดินออกไปเลย ส่วนคน

อะไรขึ้นส่วนคุณตูนนี่นะฮะตอน

มาในร้านนี่ก็

เขานึกกลัวคนนั้นจะตามมาทำร้ายอีก

ที่ร้องเพลงอยู่บอกผมโดนทำ
นู่นคนก่อเหตุไปนู่นแล้ว ทั้งร้านตอนนั้นงงกันหมดเลยนะฮะ
คนเจ็บเองก็งงว่าเอ๊ะเราไปทำอะไร
ใครตอนไหน นี่นะครับทุกผู้ชมครับ ช่วงประมาณ

คุณตูนนะฮะโอ้โหนี่คุณตูนบอกนี่

เขาเนี่ยคือที่คีบน้ำแข็งนะซึ่งมัน

เจ็ดนิ้วโอ้แต่พูดตรงนะ
นี่เส้นเลือดใหญ่นะ ใช่จุดแบบอันตราย
มากเลยอะค่ะต้องแทงแบบแรงมาก

นะฮะเข้าตรงหน้าด้วยนะฮะหน้านี่โดน

สิบแปดเข็มนะฮะ อ่าทุกผู้ชมครับวันนี้เราก็
ไปคุยกับคนเจ็บนะคุณตูนนะครับ

นี่คุณตูนอายุ๓๗ปีนะครับ
เกิดเหตุนะครับบอกว่าขณะเดิน

มีปัญหาอะไรกันด้วยมาแทงเข้าคอ

รีบวิ่งหนีตายออกมาก่อนเพราะกลัว

ไม่รู้จักและไม่เคยมีเรื่องกับคนก่อเหตุมาก่อน
ก่อนเลย

สักครึ่งชั่วโมงผมปวดท้องเข้าอ่า

ใช้คือที่ร้านเลยเขาก็หยิบจากตรงนี้ไป
ส่วนพนักงานของร้านนะครับบอก

ยืนยันว่าไม่มีลูกค้ามีเรื่องกัน

ทีแรกยังคิดว่าเออสงสัยจะไป

ลายเป็นว่าถูกแทงบาดเจ็บมานะครับ
แต่ตอนแรกเขาบอกเขาไม่ได้สังเกตเห็นพวกอ่า

มันก็จะไม่เห็นหรอกว่าเขาถูกแทงมาที่ต้นคอ

คลิปจากกล้องวงจรปิดที่ร้านเขามอบให้มาเนี่ย
ไปแจ้งความที่สอนอคันนายาวแล้วนะครับ

เป็นผู้ชายอายุสี่สิบสี่ปีนะครับ

ตามที่ตำรวจบอกว่าเขาน่าจะอยู่แถวนี้เนี่ยนะฮะ ค่ะ

ไม่มีใครรู้เหมือนกันว่าตอนนี้เขาไปอยู่ที่ไหนแล้ว